จากนี้เรื่องของหญิงไก่ดูเหมือนว่ายังไม่จบง่ายๆนะฮะ
ใช่ค่ะมีทางด้านของอดีตข้าราชการครูบำนาน

ให้ข้อมูลเพิ่มเติมยืนยันว่าถูกบังคับ
ให้ต้องมาเป็นพยานในคดีของหญิงไก่
แจ้งความน้องก้อยแล้วก็ครอบครัวในข้อหารักทรัพย์ด้วยนะคะ
นางสาวยาดาภาลักษณัยอายุเจ็ดสิบสามปี
อดีตข้าราชการครูบำนานเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ปคมให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในฐานะพยาน
หลังจากก่อนหน้านี้เคยเข้าให้ข้อมูลกับนางมนตา

ผู้ต้องหาแจ้งความเท็จกันแกล้งผู้อื่นให้รับโทษทางอาญา
ข้อหาพยายามค้ามนุษย์ และข้อหาหมิ่นประมาท
หมินหรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย
นางสาวยาดภาชี้แจงถึงสาเหตุที่ต้องลงลายมือชื่อเป็นพยาน
ในสำนวนคดีที่นางสาวประภาวันใจกล้าหรือน้องก้อยอายุ สิบเก้า ปี
นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งและครอบครัว
ถูกหญิงไก่แจ้งความว่ามีข้อหารักทรัพย์ในจ้างนะคะ
เป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นหญิงไก่เปิดตู้เซฟ
คอนโดมิเนียมย่านประชานิเวศ
เพื่อหยิบนาฬิกาโรเล็กให้ใส่
จากนั้นหญิงไก่บอกว่าถ้าไม่ยอมเป็นพยานในคดี
จะตกเป็นผู้ต้องสงสัยร่วมกับน้องก้อยด้วย
เนื่องจากเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนที่ทรัพย์สินจะสูญหาย
ก็เลยจำใจลงชื่อเป็นพยานค่ะ

ตู้เซฟเธอก็ลูกน้อยเดียวลูกนิดเดียว

วันนั้นหนูเปิดเอานาฬิกาโรเล็กให้แม่ดูไง

ทองเธอยังมีกี่แท่ง ใช่ไหม
ก็เถียงไปบอกไม่ไม่ไม่ มันไม่ถูกต้อง
ปรากฏว่า ตำรวจคนที่ยศร้อยโทที่เป็นเจ้าของคดีอะ
เขาก็คงจะไปปรึกษากับตำรวจ
ก็บอกนางไก่ออกมาบอกป้าว่า
ถ้าแม่ไม่เป็นพยานในคดีนี้
ก็ต้องต้องตั้งข้อหาแม่เป็นขโมยด้วย
นางสาวยาดาภาก็ยังแสดงความไม่พอใจถึงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนบางสำนักด้วยนะคะ
ซึ่งมีการนำเสนอข่าวของตัวเองโดยมีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปค่ะ